ดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะสำหรับกรณีที่มีคนร้ายประกบยิง
เสียผู้รับเหมาคนดังภาคใต้จนเสียชีวิตระหว่างที่
ลงพื้นที่ไปตรวจงานก่อสร้างทำถนนในจังหวัดกระบี่
ล่าสุดตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเป็นภาพรถต้องสงสัยสามคันค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หกตุลาคมกลางดึกนะคะ
นายสุวิทย์พักสุธีโกศลวัยเจ็ดสิบปีหรือที่เขาเรียกกันว่าเสียกบ
ชาวสุราชธานีเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้
ขับกระบะไปตรวจงานเกาะสร้างทำถนนในจังหวัดกระบี่ที่บริษัทเขาประมูลมาได้
ปรากฏว่ามีคนร้ายขับรถมาประกบแล้วก็ยิงเขา
จนกระสุนเข้าคอทะลุแก้มซ้ายนายสุวิทย์เนี่ยพยายามขับรถหลบหนี
แต่รถไปพุ่งเสยท้ายกระบะอีกคันจนตกข้างทางแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนปลายพระยาในอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
ถนนเส้นเกิดเหตุอยู่อยู่มีรถยนต์
จอดประกบรถผู้ตายมีกลุ่มผู้ชายห้าถึงหกคนและผู้หญิงอีกหนึ่งคน
ลงมาพูดคุยตกลงปัญหาบางอย่าง
จากนั้นพยานมาเห็นอีกทีก็คือผู้ตายถูกยิงเสียชีวิตแล้วค่ะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบนะคะว่า
รถต้องสงสัยทั้งสามคันเนี่ยเป็นรถของใครรูปลักษณ์แบบไหน
แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารโหดครั้งนี้หรือเปล่าค่ะ
ก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางอย่างละเอียด
เพื่อเอามาประกอบการสืบสวนหาตัวคนร้าย
เรื่องต้นตำรวจมุ่งปมขัดแย้งธุรกิจขัดแย้งกับชาวบ้านในพื้นที่
แล้วก็ไปตรวจสอบคดีเก่าที่ผู้ตายเกี่ยวข้องด้วย
ทั้งปัญหาส่วนตัวแล้วก็เรื่องชู้สาวนะคะ

บริษัทผู้ตายเนี่ยประมูลงานก่อสร้างไว้หลายแห่งในหลายจังหวัด
อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในชนวนสังหารก็เป็นไปได้

ปรากฏผู้ตายเคยมีเรื่องขัดแย้งกับนักการเมืองท้องถิ่น
ในพื้นที่จังหวัดตรังปีหกหนึ่งด้วย
ทำให้มีคนร้ายเคยลอบวางเพลิงเครื่องจักรหนัก
แล้วก็มีคนงานถูกยิงเสียชีวิต
ซึ่งตอนนี้กำลังตรวจสอบกันอยู่นะคะว่าคดีล่าสุดนี้
กับคดีเก่าเมื่อปีหกหนึ่งเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ที่มีการก่อสร้างถนนให้ข้อมูลบอกว่า
ช่วงที่ผู้ตายมาทำงานก่อสร้างถนนเนี่ย
ผู้ตายก็มีปัญหาขัดแย้งกับชาวบ้านบ้าง
เพราะว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบจากการสร้างถนน
เพราะผู้รับเหมาชอบเอาเครื่องจักรหนักจอดทิ้งไว้ข้างทาง
ขวางทางเข้าออกบ้านชาวบ้านบ่อยครั้ง
ล่าสุดตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปเจอรถต้องสงสัยสามคันแล้วนะคะ

แล้วก็พลิกอัพตอนครึ่งสีบรอนเงินอีกหนึ่งคัน
วิ่งผ่านบนเส้นทางดังกล่าวหลังเกิดเหตุ
กล้องเนี่ยบันทึกภาพได้ห้าโมงยี่สิบสี่นาทีนะคะ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบทะเบียนก่อนแล้วก็เรื่องของระยะเวลาด้วย
ทีมข่าวเราไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่มา
เขาบอกว่าเท่าที่รู้จักผู้ตายเนี่ย

เป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมา
แต่เป็นคนใจดีไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคนในพื้นที่
เลยคิดว่าคู่กรณีเนี่ยคงไม่ใช่ชาวบ้านหรอก

จะมีการก่อสร้างและจะเสร็จสิ้นตามสัญญาในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ